กลับมาที่วงการฟุตบอลไทยกันบ้างครับแหมพอลีที่บอกว่า
วงการฟุตบอลไทยจะไปมวยโลกนี่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทางสโมสรเนี่ยเตรียมที่จะแจ้งความกับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ก็เกิดประเด็นร้อนเลยครับฟุตบอลไทยลีกสามส่วนภาคใต้เมื่อวานนะครับ
อย่างทางธรเทพปานมณีวิ่งไปทำร้ายครับช็อตนี้ครับ
ก่อนที่ผู้ตัดสินก็จะให้ใบแดงออกจากสนามทันทีนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้สโมสรเมืองตรังก็แถลงนะครับประนามความรุนแรงเลยนะครับ
ขอประนามครับกับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบเลยครับที่เกิดขึ้น
ในเกมนี้ซึ่งตามนโยบายของทางเมืองตรังเนี่ย
ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับและจะมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป

ข้อสองครับสตาฟที่วิ่งลงไปด้วยกันเนี่ยแบนสองนัดแล้วก็ตัดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ
แล้วก็จะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันนี้นะครับ
บุรีรัมย์จ่าฝูงเจอกับทางโปลิศเทโรอันดับเจ็ด
สุพนัทครับจังหวะพลิกหนีสองเลยครับแล้วก็ยกเข้าช่องมาให้ทางเข้าสิทธิ์ยิงเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์
บุรีรัมย์นำก่อนนาที สามสิบเจ็ด ต่อมานาที แปดสิบสี่ ครับ สุภชัยให้พีรดลแต่งบอลหนีแล้วก็ยิงเสียบมุม
บุรีรัมย์หนีเป็น สองศูนย์ นาที แปดสิบแปด ครับ ข่าวสิทธิ์ไปย่ำนะครับ
ย่ำใส่ทางสิทธิโชคตอนแรกนะให้ใบเหลืองกับทางสิทธิโชคครับแต่ย้อน
บุรีรัมย์มาได้ลูกที่สามครับธีรทรให้มาที่สุภชัยยิงสุดสวยเลยครับ
จ่าฝูงก็ทิ้งห่างแบงคอกรองจ่าฝูงเก้าแต้มครับ
ส่วนเทโรมียี่สิบเจ็ดแต้มเดิมนะครับหล่นไปแปด
ก่อนเริ่มเกมเนี่ยอยู่ อันดับแปด พบกับ ประจวบอันดับที่สิบสองนะครับนักเตะบาดเจ็บนี่ เก้าตัวนะครับแล้ว
หลุดมาลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ

จากทางอาริสซาดิโฟวิชนะครับ

สันติภาพเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นธีรสินแดงดา
ครับกลับมาลงสนามหม่งย้อนสอนเข้าไป
เก็บเพิ่มเป็นยี่สิบแปด แต้ม อยู่ ที่หกชั่วคราวนะครับภาพ ไม่รับ หน้าครับ
ส่วนประจวบนั้น มียี่สิบ คะแนนอยู่ที่ สิบสอง ครับ ขึ้นหมด ตรงนี้เนี่ย

เจอขอนแก่น อันดับสิบครับ

ครับฟิลิเป้อาโมริมยิงเข้าไปครับ
นาทีสิบสี่ ขอนแก่น เอาละครับเข้ากรอบเขตโทษแล้ว

อลงกรณ์เจอแซะล้มลง

จากทางจอตาแวซูร่าแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับ
เชียงรายเก็บเพิ่มเป็นสามสิบสี่แต้มขึ้นไปที่สี่ชั่วคราวครับ
ส่วนขอนแก่นก็อยู่ที่สิบตามเดิม ส่วนไทยลีกวันนี้นะครับ
คู่บิ๊กแมชศึกเอลกลาซิโก้เมืองไทยนะครับชลบุรีอันดับสามเปิดบ้านพบเมืองทองอันดับเก้า
สุขสรรค์บุญตาสิทธิโชคพาโสรวมทั้งพิทักษ์พิมพ์แป้นะครับ

ส่วนดานิโลอัลเวสเลนาโตคีลิชอามาดูออตตาล่า
ก็น่าจะผ่านความฟิตกลับมาช่วยทีมนะครับ
ร่วมกับกิจสดากาแมนโกซนกิแล้วก็ยูบยองซูครับ
เมืองทองยังคงใช้งานมาริโอยูลอฟสกี้อยู่นะครับ
แต่ว่ามีที่ปรึกษาคนใหม่อย่างมิลอสโจสิตเข้ามานะครับ
ล่าสุดเปิดบ้านเสมอบุรีรัมย์สุดมัน สี่ต่อสี่ ครับ
แต่ว่าไม่ชนะคู่แข่งในสามเกมหลังสุดนะครับ
ที่มีแต้มนำหน้าโซตกชั้นอยู่แค่หกคะแนนนะครับ
เกมนี้ก็จะ หมดสิทธิ์ใช้งานทางบุญทวีเทพวงศ์แล้วก็
เอริกโจฮาน่านะครับติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบสี่ใบทั้งคู่
ส่วนลูคัสโฮชา วีเทพป้อมพันธ์วิเลนพอป เอกนิษฐ์ปัญญา
ต้องลุ้นเช็คความฟิตนะครับสภาพทีมถือว่าไม่สมบูรณ์เลยครับ
เรามาดูสถิติกันหน่อยครับการเจอในบ้านของชลบุรีของทั้งคู่ครับ ครับ
นะเฉพาะในศึกไทยลีกชลบุรีชนะสามครับเสมอห้า
เมืองทองชนะ ห้า โดยล่าสุดเจอกันฤดูกาลที่ผ่านมาเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง
อีกคู่ที่น่าสนใจนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการท่าเรืออันดับหกนะครับ
เปิดบ้านพบหนองบัวพิชยะอันดับที่สิบห้านะครับ
เกมล่าสุดบุกแพ้ขอนแก่นศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเป็นการแพ้นัดแรกในรอบห้าเกมนะครับ
แล้วก็เป็นการแพ้นัดแรกที่ออกสตาร์ทเลขสองมาด้วย
เกมนี้ทีมไม่มีสุพนันบุรีรัฐแบ็คกว่าที่ติดทดแบนนะครับ
แล้วก็ธนบุญเกษารัตน์บดินผาลาแล้วก็แฮมิลตันโซเลสยังเป็นตัวหลักนะครับ
แล้วก็จะเจอทีมเก่าอีกด้วยนะครับทางแฮมินตัน
ส่วนทางหนองบัวก็มีปัญหาในการจัดทัพเหมือนกันนะครับ
จะหมดสิทธิ์ใช้งานไอศรพรมรักแนวรับที่ติดสัญญายืมตัวจากการท่าเรือนะครับ
ส่วนบาลอสทาเดลลี่ก็ติดทดแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ สี่ ใบ
ความหวังก็อยู่ที่ทางจิรพันธ์พาสุขันนะครับในการจบสกอร์
เจอกันมา สาม ครั้งในไทยลีกเนี่ยการท่าเรือชนะ สอง
เสมอหนึ่งแล้วก็ยังไม่เคยเสียประตูให้กับทางหนองบัวเลยด้วยนะครับ
มาดูโปรแกรมกันหน่อยครับไทยลีกวันนี้อีกสองคู่เลยครับ
สุโขทัยเจอลำปาง สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ลำพูนเจอโคราช สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ